คดีที่เกิดขึ้นที่พระนครศรีอยุธยาเมื่อวานนี้นะครับที่มีชิ้นส่วนศพถูกเผาอำพราง
ตอนนี้ก็ยังตามหาอยู่โดยเฉพาะส่วนศีรษะนะครับ
เมื่อวานนี้เจอสองจุดเป็นส่วนร่างกายนะครับ ก็คาดว่าเป็นผู้ชายนะฮะ
ไม่รู้ว่าเป็นใครอะไรยังไงนะครับแต่เบื้องต้นคาดว่าอายุสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี ถูกฆ่าแยกชิ้นส่วนเผาอำพรางในพื้นที่ที่เป็นที่ดินของโครงการบ้านจัดสรรร้างนะครับ หมู่สี่ตำบลชะแมบอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ
คือมีหลายท่อนนะฮะท่อนแขนท่อนขาศีรษะถูกตัดทิ้งหมดนะครับ
คาดว่าถูกตัดด้วยมีดนะครับ ส่วนที่เจอที่เป็นส่วนหน้าอกเนี่ย
ตรงกลางหน้าอกมีบาดแผลถูกแทงที่ จุดที่เป็นราวนมด้านขวาเนี่ย
ที่เป็นหัวนมเนี่ยถูกตัดทิ้งนะครับ สภาพแต่ละชิ้นถูกไฟไหม้ไปแล้ว
สักประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะนี่เป็นจุดแรกที่เจอนะครับ
จุดที่สองนะครับเป็นริมถนนสายสามสี่เจ็ดบางปะอิน
มุ่งหน้าบางประหันในพื้นที่หมู่เก้าตะบนบางประแดง
อำเภอบังปะอินนะฮะจุดนี้นะครับห่างจากจุดแรก
ไกลพอสมควรค่ะสี่สิบแปดกิโลเมตรจุดนี้เจอท่อนแขนกับขานะฮะ
หกชิ้นด้วยกันรวมแล้วนะครับท่อนต่างต่างด้วยนะครับ
ถูกนำใส่ถุงดำมาเผาอำพลางนะฮะคาดว่าจะเป็นศพเดียวกันกับที่เจอที่จุดแรกนั่นแหละ
นะฮะ วันนี้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ ไปเริ่มจากจุดแรกเลยนะครับ
ที่หมู่สี่ตำบลชะแมบที่วังน้อยก็ไปถามผู้คนแถวนั้น
ซึ่งแถวนั้นมีโรงงานคอนกรีตนะฮะคนงานโรงงานคอนกรีตพักอยู่แถวนั้นนะครับ
ห่างจากจุดเจอศพสักร้อยห้าสิบเมตร บอกว่าเมื่อตีสี่ของวันก่อนนะฮะ
หลานของคนงานกลับมาที่โรงงาน ตอนนั้นยังไม่เจอนะฮะ
ว่ามีการเผาย่าอะไรจนตอนตีห้ามีคนงานออกไปตลาด
ไฟกำลังลุกไหม้ไฟสูงสักหนึ่งฟุต
ทีแรกก็คิดว่าเอ๊ะคนแอบเผาขยะหรือเปล่า
หกโมงเช้ามีคนงานอีกคนออกไปใส่บาท
ทีนี้ไฟเริ่มมอด แล้วเขากลับมาโรงงานตอนเจ็ดโมงเช้านะฮะ
กำลังขี่จักรยานยนต์ผ่านเนี่ยปรากฏว่าผ่านตรงนั้น
มีกลิ่นเหม็นคล้ายกับศพถูกเผา จนกระทั่งแปดโมงเช้า
คนงานขับรถตักหินตักทรายซึ่งรถเนี่ยสูงสักสามเมตร
ขับรถผ่านจุดนี้เห็นฮะเพราะว่าอยู่มุมสูงครับ
ลงมาเห็นเป็นชิ้นส่วนมนุษย์อยู่ห่างคือมันไม่ห่างจากถนนนะฮะ
ก็เลยจอดรถลงไปดูก็โอ้โหเป็นชิ้นส่วนมนุษย์จริงนี่ครับ
นอกจากนี้นะฮะในจุดเกิดเหตุมีขวดเอ็มร้อย
เป็นขวดเครื่องดื่มชูกำลังอะทิ้งอยู่ขวดหนึ่งด้วยอ่า
ยางในรถจักรยานยนต์ด้วยมีถุงดำด้วย
ซึ่งจะเกี่ยวไม่เกี่ยวก็ไม่รู้อาจจะไม่เกี่ยวกันก็ได้นะฮะ

เป็นรอยยังไงพี่ตรงนั้นเป็นมันรอยรถพลิกอัพมันเป็นยังไงครับ
มันรีบเหมือนมันรีบหมุน หมุนล้อไว
ถ้ารถมันทิ้งขยะธรรมดาจะไม่รีบอย่างนี้

เกาะกระดินเยอะพูดง่ายรอยเกาะกระดิน
ซึ่งตรงบริเวณเนี้ย ใครที่จะเข้าเอาขยะมาทิ้งหรือเข้า มาผงเผาบ้างพี่สามารถโดย การส่ง ตัว
ก็มีแต่พวกแถวทำร้านอาหารอย่างเงี้ย เศษอาหารเขาเหลือเขาก็มาทิ้ง
มืดค่ะมืด ไม่มีไฟเลยค่ะ มีแต่กองไฟก้อนหนึ่งขี่ผ่านกองไฟก็เหมือนเขามาเกาะไอ้จุดขยะเฉยๆแหละค่ะ
ไม่สังเกตพอช่วงสายถึงรู้ว่าเป็นเหตุการณ์อย่างนี้เห็นคนมันเยอะเนอะ กลับมาจากตลาดถึงรู้

กลางคืนจะไม่มีรถวิ่งเข้าวิ่งออกไม่มีคนสัญจรเลยตรงนี้
ผมคิดว่ามันก็เลือกตรงนี้เพราะว่าไม่ค่อยมีคนเห็นใช่ไหมล่ะ
มันตัดนี่เลยเนี่ยตรงเนี้ย ครับ แต่มันขาดไปเลยนะมัน
ขาดไปเลยไม่มีรอยแบบ กระรุ่งกระริ่งอะไรมันขาดไปเลยทั้งสองข้างเลย
ไม่มีรอยชิ้นเนื้อกระรุ่งกระลิ่ง ไม่มีเลยครับ
มันขาดไปเลยขาดไปเลยครับ แต่ถ้าหัวเข่าเนี่ยมีกระลุ่งกระลิ่งหน่อยด้านฝา
พี่เคยสับขาหมูไหม ครับเคย
เวลาเราใช้มีดโต้สับหรือขวานสับปุ๊บ มันเป็นรอยแบบนั้นเลยไหมครับพ่อพ่อ ครับ
หัวเข่าเป็นที่หัวเข่าเป็นเป็นกระรุ่งกระลิ่ง
ครับเป็นครับ ตรงนี้ไม่เป็นตรงนี้เฉือนไปเลย แต่ตรงตรงนี้
คุณกิติศักดิ์ไปต่อนะครับที่จุดที่สองนะฮะ
ที่เจอชิ้นส่วนเหมือนกันนะครับริมถนนสายสามสี่เจ็ดบางปะอินนะครับ
จุดนี้เจอแขนกับขาอยู่ห่างจากถนนสักสองเมตรนะครับ
ก็อยู่จุดที่ต่ำกว่าพื้นถนนประมาณเมตรครึ่งนะ
จุดที่เผาอยู่ใกล้กับคูน้ำนะครับมีต้นไม้ใหญ่มีย่าเยอะปกคลุมไปหมดนะครับ
คือบางสายตานะฮะรถวิ่งผ่านนะครับ
ย่าแห้งที่อยู่ริมถนนถูกเผาไหม้เป็นแนวยาวสักสิบเมตรนะครับ
ก็เนื่องจากไฟที่เผาแขนกับขามันลุกลามไปนะฮะ
แต่มันไหม้ไม่หมดนะครับบรรยากาศโดยรอบก็ห่างจากบ้านผู้คนนะครับ
คือแถวนี้เนี่ยถ้าดูภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านค้ากับบ้านเรือนที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ย
คือรัศมีกล้องเนี่ยมันจะสาดไปไม่ถึงจุดที่เจอชิ้นส่วนศพนะฮะ
ชาวบ้านที่อยู่แถวนี้บอกว่าขี่จักรยานยนต์ผ่านสักประมาณสี่ทุ่มของคืนวันก่อน
ไม่เจอพวกไฟไหม้นะ

ก็เลยติดต่อไปที่ชายคนที่เห็นนะครับเขาบอกว่าปกติแล้วเขาขับรถบนถนนเส้นนี้เป็นประจำ
เป็นเส้นทางไปโรงงานคืนวันเกิดเหตุเขาขับรถออกจากบ้านประมาณตีสี่
เพื่อไปเข้างานตีห้าขับมาถึงตรงนี้ประมาณตีสี่ครึ่ง
ก็เห็นว่าไฟเนี่ยกำลังลุกไหม้อยู่ข้างทาง
ถึงสะพานนะ ครับไฟมันก็แรงอยู่นะเพราะมันมืดครับ เยอะไหม
ช่วงเวลาเนี้ย ใช่ใช่ใช่ครับเวลาออกต่างจังหวัดเนี่ย
ผมก็จะต้องขับ มาช่วงประมาณเนี่ยครับ
รายละเอียดผมผมไม่สบายใจดิ

เนี่ยเขาโทรมาเรื่อยเลยไม่รู้ว่าใครมั่งใครมั่งเนี่ยตำรวจอะ
ผมก็บอกไปกับเขาไปแบบนี้ครับ
จุดแรกที่มีคนงานแถวนั้นเจอ

ตรงนี้มีคนขับรถผ่านเห็นไฟไหม้สักประมาณตีสี่
ก็เลยไม่รู้ว่าถ้าเป็นคนทำกลุ่มเดียวกันเนี่ย ระยะทางการขับรถมันจะได้ไหมประมาณแบบนี้
หรือว่าแยกกลุ่มกันแต่ศพเดียวกันแต่ว่ามีคนร้ายหลายคนอันนี้ก็ไม่รู้นะครับ
ตำรวจ ฝากบอกนะฮะเผื่อใครที่มีญาติพี่น้องที่หายไปสงสัยเนี่ย
แจ้งตำรวจที่พระนครศรีอยุธยาได้นะครับวันนี้ก็ประชุมคดีกันครับ
ประชุมชุดสืบสวนเพื่อเร่งคลี่คลายคดีนี้ตอนนี้ก็กำลังไล่หาอยู่นะฮะ
ก็ต้องเริ่มจากคนนี้จะเป็นใคร อ่าแล้วก็กล้องวงจรปิดในจุดต่าง ใช่ค่ะ
คาดว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยจะผ่านมาในช่วงเวลานั้น
แต่คนในพื้นที่ก็บอกว่าผู้เสียชีวิตและผู้ก่อเหตุ
ไม่น่าจะใช่คนในพื้นที่แต่น่าจะเป็นคนที่รู้เส้นทางนะคะ